นาทีนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะฮะเกิดสถานการณ์ขึ้นแล้ว
เมื่อกี้เราได้ยินในหูนะครับคุณวรพรก็ได้ยินนะครับ
มีเสียงทั้งมอเตอร์ไซค์มีเสียงทั้งดังปังปังปังนะฮะ
เราไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับ
รายงานสดเข้ามาจากสามเหลี่ยมดินแดงครับเชิญครับ
ครับคุณนัทพงศ์ครับล่าสุดณขณะนี้
บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนั้นมีการปะทะกัน
เกิดขึ้นระหว่างตำรวจและกลุ่มอาชีวะบริเวณจุดนี้แล้วนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ด้านหลังผมจะมีกลุ่มควัน
ซึ่งกลุ่มมวลชนมีการรวมตัวกันตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
บริเวณด้านหน้าของตู้แนวคอนเทนเนอร์บริเวณจุดนี้เช่นเดิม
ที่จะมุ่งหน้าไปยังฝั่งวิภาวดีรังสิตขาออก
ที่จะไปสู่บ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่นเองนะครับ
ตอนนี้กลุ่มมวลชนนั้นมีการกระจายกันบริเวณจุดนี้
กันไปเต็มบริเวณพื้นที่ของด้านหน้าของแฟลต์ดินแดงด้วยนะครับ
เพราะว่ามีการสลายการชุมนุมกันเกิดขึ้นบริเวณจุดนี้
วันนี้กลุ่มมวลชนเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า
มีการเตรียมเอา เอาอาวุธทั้งเป็นระเบิดเพลิงทั้งเป็นน้ำมันด้วยนะครับ
ที่มาจุดบริเวณตรงถนนตรงจุดนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้กลุ่มมวลชนมีการไปรวมตัวกันบริเวณหน้าของตู้แนวคอนเทนเนอร์
เพื่อคว่างปลาประทัดไปยังฝั่งของตำรวจที่อยู่หลังแนวคอนเทนเนอร์
ทำให้ทางตำรวจที่อยู่บริเวณทางด่วนนั้นมีการยิงแก๊สน้ำตาและมีการยิงกระสุนยาง
เข้าใส่กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
คุณผู้ชมครับตอนนี้กลุ่มมวลชนมารวมตัวกัน
อยู่บริเวณตรงกลางถนนของสามเหลี่ยมดินแดงนั่นเองนะครับ
ที่จะมุ่งหน้าไปที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
ตรงจุดนี้กลุ่มมวลชนนั้นมาตั้งท่าทีเพื่อรอดูการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่บริเวณจุดนี้นะครับ
ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
เขาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครที่จ้างเขามามารวมตัวกันอยู่บริเวณจุดนี้
เขายืนยันว่ามากันเองด้วยใจและจะมาทุกๆวัน
ออกไปจากตำแหน่งเหมือนเหมือนกับการที่
กลุ่มมวลชนกลุ่มอื่นรวมตัวกันนั่นเองนะครับ
บริเวณจุดนี้กลุ่มมวลชนนั้นต่างใช้รถจักรยานยนต์
เป็นรถเคลื่อนที่เร็วในการมารวมตัวกัน
ซึ่งหากมีการสลายการชุมนุมของทางตำรวจที่ขี่รถยนต์มา
กลุ่มมวลชนก็จะพากันขี่รถออกไปที่แยกประชาสงเคราะห์
ซึ่งจุดนั้นยังไม่มีกลุ่มควบคุมฝุงชนอยู่
แต่บริเวณด้านหน้าของปปสนั้น
ยังมีอาจจะมีกำลังตำรวจบางส่วนที่อยู่บริเวณจุดนั้น
คอยสังเกตการณ์และจะมีการสลายการชุมนุมกันเกิดขึ้น
บริเวณตรงจุดสามเหลี่ยมดินแดงคุณผู้ชมครับ
ยังไม่มี ตำรวจลงมาพื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับ
ทำให้กลุ่มมวลชนนั้นยังสามารถที่จะรวมตัว
กันทำกิจกรรมตรงจุดนี้ได้อยู่

ยังมีกลุ่มของสื่อมวลชนหลากหลายสำนัก
ต่างมารวมตัวกันที่บริเวณจุดนี้
เพื่อคอยรายงานข่าวสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน
ตอนนี้เสียงผู้เสียงประทัดเริ่มสงบลงนะครับ
มีแต่เสียงรถจักรยานยนต์ที่ของเป็นกลุ่มของมวลชนนั้น
แล้วก็มีเสียงของ กระสุนยางของทางตำรวจนั้นบ้างประปาย
เพื่อที่จะต้องการสลายการชุมนุมบริเวณจุดนี้นั่นเอง
ครับคุณนัทพงศ์คุณวราพรครับ
ภูริพัฒน์ครับขณะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย

คนละกลุ่มกับกลุ่มทะลุฟ้าผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับผมได้สอบถามกับทางน้องที่มาชุมนุมบริเวณจุดนี้
เขาบอกว่าเขาเป็นคนละกลุ่มกับกลุ่มของทะลุฟ้าอย่างชัดเจนครับ
ซึ่งเขามีการไปเซอร์เวย์ดูที่กลุ่มทะลุฟ้ามาแล้ว
ก่อนที่จะขับรถจักรยานยนต์กันมารวมตัวกันที่บริเวณจุดนี้
เขาบอกกับผมนะครับว่าไม่มีใครจ้างเข้ามาและเป็นคนละกลุ่มกับของกลุ่มทะลุฟ้าชัดเจนครับ
คุณณัฐ พงศ์ครับ ครับครับขอบคุณมากครับคุณภูริพัฒน์ครับ
ถ้ามีเหตุการณ์สำคัญเราจะขอรบกวนรายงานสดอีกครั้งนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ครับ